รีบไปนักดิฉันพาไปนี่ก่อนเลยละกัน
ก่อนสิ้นปีนะคะพาพี่แจ๊คไปเที่ยวหน่อย
แล้วก็คุณผู้ชมด้วยพากันไปที่บุรีรำ
ใครยังนึกไม่ออกนะคะว่าปีใหม่นี้จะไปไหนดี
ไปชมอะไรสวยงามที่นี่กันบ้างดีกว่า

เพลาเพลินบูติกรีสอร์ทจังหวัดบุรีรำค่ะ
มีสวนดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ

เขาเพิ่งจัดงานแฟชั่นผ้าไทยมาในคอนเซ็ปต์
ม่วนซื่นม่วนใจไปเพลา

ก็มีเซลปคนดังค่ะมาเดินแบบมากมายเลยนะคะ
แล้วก็มีสาวเสียงดีแตงโมเดอร์วอยซ์ค่ะ
มาร้องเพลงเพราะให้ฟังกันด้วย
แล้วก็อัปเดตเรื่องงานแล้วก็ความรักด้วย

ขอมั่นถึงเมลเบิร์นออสเตรเลียด้วยละ

แฟนเขารวยนะบ้านทำลิฟต์ แฟน

แต่ก็เห็นแบบนี้มีเจ้าของแล้วเรียบร้อย

เร็วนี้จะเป็นซิงเกิ้ลที่สอง
ยังไงก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับปีหน้า
ทำลิฟต์ที่ว่านี่ลิปสติกหรือลิปอะไรพี่แจ๊ค ไม่ลิฟ